คลิปนะคะเป็นคลิปที่ต้องแชร์ต่อกันล่ะอันนี้

สังคมก้มหน้าก้มกันหมด
เมื่อวานก็เพิ่งนำเสนอข่าวสาวชาวจีนตกบ่อน้ำเพราะเล่นมือถือ

ถูกต้องไม่ใช่แค่จีนไม่ใช่แค่ไทยนะคะ
ประเทศที่เป็นเจ้าเทคโนโลยีอย่างญี่ปุ่นแน่นอน
เขาก็มีปัญหานี้เหมือนกันกับสังคมก้มหน้านะคะ
ล่าสุดก็เลยได้ออกคลิปวิดีโอออกมา
เพื่อที่จะเตือนใจให้คนเลิกก้มหน้า
แล้วก็เงยขึ้นมามองรอบบ้าง
เพื่อที่จะเปิดโลกกระทัดแล้วก็เป็นการลดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
To go back. 歩きスマホは危険です。危険です。危険です。危険です。ご遠慮ください。上りホームに歩きスマホをしているお客様がいらっしゃいます。

บริษัทรถไฟฟ้าฮันชิงนะคะ
ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าในญี่ปุ่น
ที่มีเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองโอซากะแล้วก็โคเบเนี่ย
เขาได้ออกคลิปไวรัลแคมเปญนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ

จากการติดตั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อจับภาพผู้โดยสารที่กำลังใช้งานสมาร์ทโฟน
ไปแสดงผลบนจอในบริเวณชาญชาลา
พร้อมกับที่จะประกาศออกไมค์บอกว่า
การใช้สมาร์ทโฟนขณะเดินในเส้นสีเหลืองนั้น

นี่ไงนี่โดนกล้องถ่ายไว้แล้วโดน

ประกาศหรือประ ประประนามหรือเปล่า นะคะบอกว่าเนี่ย
นอกจากการใช้สมาร์ทโฟนขณะเดินในเส้นสีเหลือง
เป็นอันตรายมากคุณกำลังเล่นสมาร์ทโฟนอยู่บนชานชาลา
ก็ ทำให้หลายคนหันแบบพูดกับฉันเหรอ อ๋อ

เวลาที่คนหยิบอะไรออกมารับประทานในขบวน
จะมีเสียงประกาศออกมาแบบนี้เหมือนกัน
หลายครั้งก็คุยคุยกับเราหรือเปล่าสักพักก็จะเก็บเข้าไปเอง
เขามีกล้องวงจรปิดไง เออเห็นหมดนะคะ
ซึ่งบริษัทรถไฟฟ้าฮันชิงได้ให้เหตุผลว่า

เพราะว่าผู้คนมักจะไม่ค่อยมองทาง
แล้วก็มักจะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเสมอนะคะ

หรือไม่ก็เดินชนสิ่งกีดขวางทั้งหลายแหล่
ใช่ หรือมีกระทั่งตกบันไดเลื่อนก็มีนะคะ
ซึ่งโดยทั่วไปสมองคนเราไม่สามารถแยกการทำงานพร้อมกันได้
พอเราเนี่ยพุ่งความสนใจไปทางใดทางหนึ่งมากกว่า
ในที่นี้ก็คือการก้มหน้ามองจอนี่แหละ
ประสิทธิภาพการรับรู้ภายนอกก็จะลดลงค่ะ
ก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่น

สาวคนนี้ตอนแรกใช้โทรศัพท์อยู่ใช่ไหมพอมาเห็นตัวเองออกจอเนี่ยหันไป

ในคำประกาศคงบอกขอโทษนะคะคุณขา

อย่าใช้ในชันชาลานะคะไม่ดีไม่ดี
เราสามารถถ่ายภาพคุณได้ค่ะนี่ค่ะคุณมาดูที่จอเลยนะคะ
ตกใจหน้าเวอกันเต็มเลยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เออแปลกดีนะคะ